มากันที่หนุ่มกล้ามล่ำกล้ามโตอย่างนิวชัยพลกันบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะ

คือเขาบอกว่าขับรถไปชิวไปลุยไปเรื่อยเลย

ว่าหวานใจไม่ได้ไปคุณเมษาไม่ได้ไปด้วยนะคะ
ก็เขาบอกว่าบางช่วงเนี่ยไม่มีสัญญาณแต่ว่าแฟนสาวเขาก็เข้าใจดี
ทำไมใจกว้างจังเลยนะ

ก็ใช่ครับก็เข้าใจแม้กระทั่งกับพ่อแม่กับครอบครัวอย่างนี้มีถ้ามีสัญญาณก็จะพิมพ์หา
หรือว่าทิ้งไว้ก็อยู่ที่นี่นะวันนี้อยู่ที่นี่นะ
จะบอกเวลามีสัญญาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดบางที่ไม่มีเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเรา
บางทีเราก็เคยไปไกลแบบตอนเราไปนู่นนี่นั่นมันก็บางทีก็ไม่มีเขาก็จะเข้าใจอยู่แล้ว

เราเป็นคนชอบรถทริปอะไรอย่างเงี้ยเคยเคยไปมาแล้วติดใจก็คือขับรถไปเรื่อยเที่ยวไปเรื่อยในประเทศนิวซีแลนด์ครับ

ที่นี่จะเน้นเรื่องธรรมชาติเน้นเรื่องแบบความเงียบสงบที่เขาบอกว่าแกะเยอะกว่าคนนี่แหละที่เนี่ย
คือทุกอย่างนี่คือยังแบบเป็นธรรมชาติอยู่ยังดิบอยู่ภูเขานู่นนี่นั่นคือแบบเงียบสงบมาก